ล่าสุดน้องวีนะคะวีรยา ออกมาน้ำตา เผาะเผาะเลยนะคะโดนหนักเลย
กรณีดราม่าก็ไปแซวพี่ติ๊กแต่แซวแรงไปหน่อยชาวเน็ตก็เคืองใจนิดนึงนะ
พี่ติ๊กเขาเยอะด้วยไง เพราะว่าหาว่าน้องแบบไม่มีสัมมาคารวะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าพี่ติ๊กไปเล่นละครเป็นพ่อของคิมเบอร์รี่นะแล้วก็ยังเล่นมุกขำอะนะ
พี่ติ๊กว่าว่าแก่นะอายุเยอะกว่าแม่หนูอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ชาวเน็ตก็เลยไม่พอใจนะคะในบทที่แบบน้องอาจจะพูดไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะ
ต้องมีบทลงโทษกันบ้างชาวเน็ตเขาว่าอย่างเงี้ยนะ
ร้อนจนน้องวีค่ะต้องออกมาไลฟ์สดขอโทษทั้งน้ำตาเลยนะ
ก่อนที่พี่ติ๊กสุดหล่อของเราค่ะจะอัดคลิปปลอบใจน้องวีด้วยนะคะ

สำหรับน้องคนไหน นะคะที่
กำลัง ร้องไห้อยู่ ไม่ร้องกันนะคะ
อย่ากังวลแต่อย่างใดเลย ก็ไม่อยากให้
เราไปแปลความหมายหรือว่าไปสื่อสารกันในแบบเข้าใจ กันไม่ดี
เพราะพี่ติ๊กเชื่อว่าถ้าเรามีเจตนาที่ดีต่อกันแล้วเนี่ย
ทุกอย่างล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีหมด
ไม่ได้คิดร้ายต่อกัน ไม่ร้องแล้วค่ะหนูไม่ร้องแล้วค่ะ
ไม่ร้องแล้วนะคะ เขาบอกน้องวีน้องวีก็ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะ
ก็ทางต้นสังกัดเนี่ยบอกว่ามีบทลงโทษอะไรหรือเปล่านะ
ก็ยังไม่มีอะไรนะคะก็ขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญของน้องละกัน
ในการใช้คำพูดคำจาเนาะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันค่อนข้างรุนแรง
คุณผู้ชมเข้าไปดูในคอมเมนต์นะในโซเชียลเนี่ยหลายคนเนี่ยเข้าไปต่อว่าค่อนข้างรุนแรงเลย
บางคนบอกว่ารู้ไหมโอตะแฟนคลับของพี่ติ๊กเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเยอะกว่าโอตะทั้งประเทศ
แต่บาง คนก็บอกว่าน้องยังเด็กอาจจะใช้ คำพูดที่ผิดสื่อความหมายผิด เออค่ะจ้า
อาจจะต้องการแค่แซวเฉยก็ได้